ส่วนในสภาเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ถูกต้อง ค่ะ วันนี้ ลงมติไปเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับ
เดี๋ยวดูคะแนนกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะที่ได้คะแนนเราเอาตามอันดับที่ได้เสียงโหวตมากที่สุดนะนะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

เดี๋ยวดูนะฮะแต่ละท่านเนี่ยนะครับว่าใครได้อะไรยังไงบ้างนะครับ
บิ๊กป้อมนี่ก็ผ่านนะครับนี่นะฮะท่านนายกก็ผ่านไว้วางใจนะฮะ
รัฐมนตรีมหาดไทยก็ไว้วางใจคุณจุรินทร์ก็ได้รับเสียงไว้วางใจนะครับ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบด้วยคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานด้วย
นี่ฮะ คุณณัฐพลว่าการศึกษาก็ได้รับเสียงไว้วางใจนะครับ
ก็เท่ากับว่ารัฐบาลก็บริหารงานต่อไปเพราะนายกกับรัฐมนตรีที่ถูกฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะฮะ
ก็คะแนนเสียงผ่านหมดนะฮะ ครับ นะคะ นี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ